ที่ศาลจะใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับแต่ถ้าหากว่าทางศาลสอบ
ถามมานะครับอายการก็จะ อธิบายเหตุผลของทางอายการต่อไป
ครับ ครับ ท่านครับเคสของคุณพิงกี้กับเคสของดีเจแมนและคุณใบเตยมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงบ้างครับท่าน
ก็มีความคล้ายกันนะครับแต่ก็คงไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ซึ่งในในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็คง คล้ายๆกันก็คือว่าความเป็น ดาราความเป็นนักแสดงแล้วเข้าไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการนะครับ

ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผมว่าข่าวนี้น่าจะเป็นตัวอย่างนะครับที่ต่อไปนี้ดาราหรือนักแสดงเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าพอเวลาต้องคดีขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกท่านก็จะต่อสู้ว่าไม่ได้กระทำผิดนะครับ ไม่ได้มีส่วนร่วมนะฮะ
แต่ว่าในในการพิจารณาคดีนั้นเนี่ยพนักงานอายการก็จะพิจารณาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนนะครับ
เพราะกฎหมายบรรยัติไว้ชัดเจนแล้วว่าถ้าพยานหลักฐานไม่พอฟ้องเนี่ยพนักงานอัยการก็ต้องสั่งไม่ฟ้อง
แต่ถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องเราก็ต้องฟ้องดำเนินคดีครับ โดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
สำนักงานในที่สุดจะไม่ฟ้องคดีตามกระแสนะครับเราจะฟ้องคดีตามพยานหลักฐานที่ปรากฏและก็ให้ความเป็นธรรมครับ

ท่านรองครับ ถ้าไล่มาตั้งแต่กรณีของการสั่งฟ้องเคสของนายอภิรักษ์โกธิมาจนถึงกรณีของคุณพิงกี้พี่ชายคุณแม่คุณพิงกี้แล้วก็พวกจนกระทั่งมาถึงรอบล่าสุดเนี่ยฮะ
อันนี้คือเป็นเป็นอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันในสำนวนเดียวกันไหมครับหรือว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงครับท่านเพราะว่าหลายคนยังสับสนอยู่ฮะ
ครับก็เป็นการกระทำความผิดที่ต่อลักษณะคล้ายกันต่อเนื่องกันเนี่ยครับ

ในกระบวนการนะครับที่ ดำเนินการช่อโกงประชาชนนะครับ ครับ ครับ
ครับ โทษโทษของแต่ละรอบที่มีการสั่งฟ้องไปเนี่ยฮะตั้งแต่หัวใหญ่แล้วก็ลองลงมาแล้วก็มารอบนี้ฮะหนักเบาต่างกันไหมครับ
เป็นข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับ ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันทุจริตหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปลอมหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับ เราก็คงฟ้องขอให้ลงโทษนะครับเรียงกระทงความผิดไป ซึ่งถ้า ไปดูจากวันนี้ก็มีการตัดสินในลักษณะ แชร์
แม่มณีที่เราดำเนินคดีไปวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีการ ตัดตัดสินไปนะครับ ลงโทษจำคุกศาลลงโทษเรียงกระทงไปเหมือนกันครับ ครับ ครับ ท่านรองครับ แต่ว่าพอไปดูในรายละเอียดของโทษเนี่ยฮะอย่างเคสของแชร์แม่มณีเนี่ย หมื่นกว่าปีก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะครับท่านพอรับ สารภาพก็ ลดโทษกึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะห้า พันกว่าปี ลงได้ ไม่เกิน ครึ่งหนึ่ง ใช่ครับ
ก็สุดท้ายแล้วกฎหมายคงโทษจำคุกได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี สุดท้ายติดคุกจริงๆอาจจะมีลดหย่อนผ่อนโทษอีกอะฮะคงไม่ถึง ยี่สิบ ปี โทษตรงเนี้ย มันเพียงพอที่ทำให้คนกลัวไหมฮะ
เอ่อ กลัวหรือไม่ผมคิดว่าคงจะอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ นะคงจะอยู่กับความรู้สึกเฉพาะตัวบุคคลด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าในเรือนจำไม่ใช่สถานที่ที่น่าอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าพนักงานอัยการก็ทำหน้าที่ตามกฎหมายให้ดีที่สุดนะครับอย่างแม่มณีเราก็คงเห็นเราก็บรรยายทุกกรรมจนศาลลงโทษชั้น

โทษจำหลายๆคดีที่กฎหมายล้าสมัยแล้วก็โทษต่ำลงเนี่ยเรา จะเห็นว่ามีการเพิ่มโทษให้สูงขึ้นทั้งจำและปรับนะฮะมาเป็นลำดับแล้วนะครับซึ่ง กระบวนการต่างๆเหล่านี้คงจะเป็นไปตามบริบทของสังคมนะครับถ้าเราสถานการณ์ตรงไหนมากขึ้นก็จะมีหน่วยงานลุกขึ้นมาขอแก้ไขกฎหมายอาญาหรือกฎหมายที่อฮะ ครับะไรที่เป็นการเอาเปรียบประชาชนเราจะคุ้มครองประชาชนด้วยกฎหมายนะครับร่วมกันครับ ครับผมท่านฟังแบบนี้อุ่นใจฮะในฐานะประชาชนก็คือปรับกฎหมาย
เราจะจัดการยังไงฮะกับเคสของ ชาวฮังการีอะครับ ครับถ้าหนีนะครับ
เราก็จะมีกระบวนการติดตามผู้ร้ายข้ามแดนนะครับซึ่งมีกฎหมายบรรยัติไว้อยู่แล้วนะครับ
เราจะจับเขาได้ใช่ไหมครับท่าน ก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ในอดีตสำนักงานในสุดก็เคยไปขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้สำเร็จมาเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับ
ที่เราไปติดตามเอากลับมานะครับถึงจะหนีเราก็พยายามติดตามอยู่ก็ได้มา
ได้มาบ้างมากพอสมควรครับ ครับ
ฝากความหวังเลยครับท่านหวังว่าจะจับได้หมดเพราะว่าผู้เสียหายแต่ละคนนั้นก็คือ
เจ็บแค้นกันเยอะนะฮะท่าน ท่านครับ คดีนี้คดีนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
แต่ว่าสำนักงานสุดเราก็จะพยายามนะครับขอให้ศาลมีคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องความเสียหาย
อย่างไรที่ผู้เสียหายจะได้ชดเชยคืนกลับไปบ้างนะครับ ตอนนี้สำนักงานคดีพิเศษก็กำลังดูอยู่แล้วก็
จะพยายามทำอย่างไรที่เป็นมาตรการตามกฎหมายให้ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาชดใช้คืนบ้างนะครับ
ครับ เท่าที่เราทำได้หน้าที่ดีที่สุดที่กฎหมายกำหนดให้เราทำได้
แล้วก็อยากฝากครับว่าท่านที่เป็นดาราท่านที่เป็นนักแสดง
ได้โปรดดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเวลาท่านจะรับงานหรือท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ท่านต้องดูดีว่าท่านต้องมีความเสี่ยงอย่างไรนะฮะ
จริงแล้วทุกคนสามารถเข้าไปถ่ายรูปกับใครเข้าไปอยู่ในวงไหนก็ได้นะครับ
แต่ถ้ามีพฤติกรรมอะไรที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอายการเราดูแล้วว่าพยานหลักฐานพอฟ้องเราถึงจะฟ้องได้นะครับ
เราไม่ได้ทำงานตามกระแสนะครับ แต่เราทำงานตามพยานหลักฐาน ครับ
ที่เราปรากฏในสำนวนที่สอบสวนมาทั้งสิ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ